วันนี้เห็ดฟางหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าล่ะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า